ปัญหาหนึ่งที่สำคัญของเด็กออทิสติก

เมื่อต้องเข้าห้องเรียนร่วมกับเด็กคนอื่น

แต่ว่าปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไป

ที่มีการคิดค้นขึ้นจากประสบการณ์ของแม่ที่มีลูกที่เป็นออทิซึม
โดยแอปนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นเด็กออทิสติกในการเขียน
แล้วก็ที่สำคัญสามารถใช้ได้กับทั้งเด็กออทิสติกแล้วก็ที่ไม่เป็น
ทำให้เด็กออทิสติกสามารถที่จะเรียนไป
พร้อมๆกับเพื่อนในห้องได้ครับ
อาจดูไม่ต่างจากแอปพลิเคชันอื่นๆทั่วไป
แต่แท้ที่จริงแล้วถูกพัฒนาขึ้น
เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ป่วยด้วยโรคออทิซึม
ให้สามารถร่วมเรียนรู้ในชั้นเรียนกับเพื่อนได้ปกติ
ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ดังกล่าวบอกว่า
ได้รับแรงจูงใจในการพัฒนาซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมา

ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการเรียนในชั้นปกติ
เธอบอกว่าลำพังแค่การเขียนหนังสือ
ก็ถือเป็นเรื่องยากสำหรับลูกชายของเธอแล้ว
การที่สามารถใช้เทคโนโลยีลักษณะนี้ในห้องเรียน
ก็จะช่วยทำให้เขาเรียนรู้ได้ง่ายยิ่งขึ้น

ที่รวบรวมกลยุทธ์การเขียนเข้าไว้ด้วยกัน
เพื่อช่วยลดความวิตกกังวลของนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคออทิซึม
แต่เด็กนักเรียนปกติก็สามารถใช้งานแอปนี้ได้เช่นกัน
ซึ่งก็หมายความว่าเด็กออทิสติกจะไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป
เธอยังกล่าวด้วยว่าหากสามารถพิสูจน์ได้จริง
ว่าเด็กมีพัฒนาการด้านการเขียนการสื่อสารที่ดีขึ้น
รู้จักข้อความและคำศัพท์มากขึ้น
ดังนั้นนี่จึงถือเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี
สำหรับปรับปรุงผลลัพธ์ที่มีต่อคนจำนวนมากไปด้วย
โครงการนี้ถือเป็นโครงการแรกในการจัดทำแอปพลิเคชันสำหรับเด็ก
ที่ป่วยเป็นออทิซึมในออสเตรเลีย
นอกจากนี้ยังได้ให้นักศึกษาที่เรียนด้านหลักสูตรแอนิเมชันและการออกแบบ
ช่วยควบคุมกระบวนการผลิตด้านเสียงและภาพเคลื่อนไหวในแอปพลิเคชันด้วย
ไรอัน วอเตอร์เวิร์ดบอกว่าแอปพลิเคชันนี้จะช่วยให้เด็กที่ป่วยสามารถติดตามบทเรียนในห้องได้ทัน
โดยแอปพลิเคชันดังกล่าวจะนำไปทดลองใช้กับเด็กนักเรียนของสถานศึกษาจำนวน ห้า แห่งภายในเดือนนี้
ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกันยายน
โดยหลังจากนั้นทุกโรงเรียนก็จะสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้
ทั้งกับเด็กที่ป่วยออทิซึมหรือเด็กปกติทั่วไป
ซึ่งทางนักพัฒนาระบุว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ทุกคนในห้องเรียนได้ทำงานร่วมกัน
Good handwriting and not so well spelling. คอนราด ออสดาวสกี้วัย แปด ปีกล่าวว่า
คนที่ป่วยด้วยโรคออทิซึมจะเขียนหนังสือไม่ค่อยสวย และสะกดคำไม่ค่อยดีนัก
แต่ถ้าได้ความช่วยเหลือที่ถูกวิธี พวกเขาก็จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป
ขณะที่คุณแม่ลูกสี่ทิ้งท้ายด้วยว่า เด็กๆเหล่านี้ต้องการเพียงแค่การปรับตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
พวกเขาก็จะมีพัฒนาการที่น่าอัศจรรย์และมีชีวิตต่อไปอย่างน่าตื่นตาตื่นใจที่สุด
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน